ดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะฮะสืบเนื่องจากเรื่องของการติดยาเสพติดเสพยาเสพติดแล้วก็คลั่งยา
ผู้ชายคนหนึ่งคลั่งยาเสพติดไปยิงเขาตายหนึ่งแล้วยิงเจ็บอีกสองนะฮะ
สองคนที่เจ็บเนี่ยหนึ่งคือเมียของตัวเอง อีกหนึ่งคือตำรวจที่จะไประงับเหตุ ค่ะ
สุดท้ายถูกยิงจนบาดเจ็บแล้วก็คุมตัวไว้ได้นะครับไปดูช่วงที่มีพลเมืองดีเนี่ย
เขาเห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์แล้วสะพายปืนไปด้วยนะถือปืนไปด้วยนะครับ
แล้วเขาขี่ขับรถไล่ตามนะครับไปดูนะครับช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นนะฮะ

นี่คือคนร้ายนะฮะขี่จักรยานยนต์ไปตามเนี่ยฮะหลังจากยิงคนมาแล้วนะครับ
ขี่จักรยานยนต์หลบหนี นี่ยิงคนตายมาแล้วนะครับยิงเมียตัวเองเจ็บด้วยนะ
พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ขับรถไล่ตามบันทึกภาพเอาไว้ด้วย
จะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปมีปืนลูกซองสะพายไปด้วยนะฮะ ค่ะ
พายปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยเพิ่งยิงคนตายมาหนึ่ง
ยิงภรรยาตัวเองเจ็บอีกหนึ่ง แล้วก็หนีการจับกลุ่มของตำรวจ
คือสุดท้ายเนี่ยตอนที่ตำรวจไล่จับกลุ่มเนี่ย
ยิงปืนใส่ตำรวจตำรวจก็ยิงตอบโต้
แล้วตอนที่ยิงใส่ตำรวจมีตำรวจนายหนึ่งถูกกระสุนเข้าทะลุอกเลยนะฮะ

จากนั้นคนร้ายคนนี้ถูกยิงเข้าที่แขนเหมือนกัน
บาดเจ็บไปต่อไม่ได้แล้วก็ถูกคุมตัวไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงวันนี้แต่นี่เป็นระหว่างทาง
ตอนกำลังไล่ล่ากันแล้วพลเมืองดีเขาเห็นเนี่ยเขาขับรถไล่ตาม
เพื่อจะบันทึกภาพแล้วก็คอยแจ้งเจ้าหน้าที่

เริ่มจากช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้ตำรวจสพนปริงที่นครสวรรค์นะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายบุญเลิศ อายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำในตะบนกลางแดด
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ คุณตาบุญเลิศ
นามสกุลโพนี่ฮะ
ชาวบ้านบอกว่าคนที่ยิงคุณตาบุญเลิศเสียชีวิต
เอ็ด ปี เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
หลังจากใช้ปืนยิงตาบุญเลิศจนเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นก็หลบหนีไปนะคือกระสุนเข้าที่ศีรษะเลยนะฮะ
คุณตาบุญเลิศเนี่ยนายมานพคนก่อเหตุ
ยังใช้ปืนยิงภรรยาตัวเองบาดเจ็บอีกคนนึง
คือตอนที่ถูกยิงเนี่ยภรรยาเนี่ย
เอี้ยวตัวหลบได้ทันก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่มีตำรวจอีกนายหนึ่งจะมาระงับเหตุในกระสุนเข้าหน้าอกเลยนะฮะ
ตายหนึ่งเจ็บสองครับท่านผู้ชมครับ
สาเหตุที่นายนบมายิงคุณตาบุญเลิศเจ้าของร้านขายของชำ
ชาวบ้านบอกว่าน่าจะหลอนยาเสพติด
ตอนที่มาถึงเนี่ยทำทีเป็นมาถามหาคนนะ
จากนั้นเนี่ยอยู่ดีเนี่ยชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่เขาเลยฮะ

ขับมอไซค์มือเดียวมาถึงมาจอด
แล้วถามหาคนชื่อพรในโต๊ะสนุก

ไม่มีเขาก็วิ่งหนีกัน
คนนั้นเขานั่งอยู่เฉยไม่รู้เรื่องเลย อ๋อเขาไม่ได้อยู่ที่โต๊ะสนุก อ่าค่ะเขาไม่ได้อยู่ นั่งอยู่ในบ้าน

เขาจะมีอาการแบบนี้ประจำออกก่อเหตุอย่างนี้ประจำแต่ยัง
ไม่มีใครเคยเสียชีวิตไงครับ เขาจะเหมือนกับ ยาเสพติดอะเหมือนเมายาบ้าอะไร
นี่ฮะนี่ฟังจากผู้ใหญ่บ้านที่เล่าให้ฟังยิ่งน่าตกใจ

แต่ไม่มีใครเคยเสียชีวิตโอ้โหตายแล้ว

นี่ถือปืนออกมายิงคนตายนะ ยิงเมียตัวเองเจ็บยิงตำรวจอีก
ท่านผู้ชมครับพอยิงคุณตาบุญเลิศเจ้าของร้านขายของชำเสียชีวิตแล้ว
นบเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีจากจุดเกิดเหตุจุดแรกนะ
ขี่ห่างไปเนี่ยประมาณสามกิโลเมตรสะพายปืนไปด้วย
แล้วก็ไปเจอกับตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุนะครับ
ร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาแสงปานเป็นรองสารวัตรสืบสวนสพนปริง
ขับรถไล่ตามมา ก็พยายามยิงเพื่อจะหยุดคนร้ายนะครับ
มีจุดที่ไปยิงตอบโต้กันเนี่ยเป็นทางลอดใต้สะพานสายเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
แต่ตรงจุดนั้นเนี่ยร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาถูกกระสุนเข้าไปนะฮะ
นายนบยิงสวนเข้ามาเนี่ยกระสุนนี่เข้าหน้าอกนะครับ
แล้วก็แขนข้างขวาตอนนี้อาการสาหัสอยู่นะฮะ
ตำรวจที่มาระงับเหตุก็ยิงสวนตอบโต้กลับไป
แต่ครั้งนี้นายนบเนี่ยกระสุนเข้าแขน ก็เลยสามารถสยบความคลั่งของหมอนี่เอาไว้ได้

ยิงเมียตัวเองเจ็บยิงเจ้าของร้านขายของชำตายมายิงตำรวจเจ็บสาหัสอีก
มีรถตู้คันหนึ่งนะครับโตโยต้าสีดำ
เป็นรถของพลเมืองดีที่ขับไล่ตามคนร้าย
ที่ถ่ายคลิปเมื่อสักครู่นี้ถูกยิงไปด้วยนะฮะนี่ถูกยิงไปด้วยนะครับ
ถูกยิงเข้าด้านหลังรถนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นรูพลุนเลยเมื่อกี้
กระจกแตกด้วย นี่ฮะ คือตัวของตำรวจที่บาดเจ็บสาหัส
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับผู้ต้องหาก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยนั่นแหละ
เพราะว่าถูกกระสุนเข้าเหมือนกันตำรวจยึดอาวุธปืนได้นะครับ
เป็นปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสองแล้วก็จักรยานยนต์ที่คนร้ายเนี่ย
ใช้ขี่หลบหนีด้วยเอาฟังเสียงคนขับรถตู้พลเมืองดีหน่อย
ไปเห็นเขายิงปืนใส่ข้างข้างร้านพี่ใส่บ้านคน
แล้วพี่ก็หวังดีก็รีบตามไปถ่ายวีดีโอ
แล้วพอพี่พอพี่เขาหนีหลบไปปุ๊บตำรวจน่าจะตามมาติดติดนั่นแหละตำรวจก็โดนยิง

หลังจากที่ควบคุมตัวคนร้ายได้ระงับเหตุได้เนี่ย
พลตมตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์มาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองนะครับ

โดยบอกว่า ในนบเนี่ยผู้ต้องหา ก่อเหตุก็เพราะว่าคลั่งยา
เสพยาบ้าอย่างหนักจนเกิดอาการหลอน
ใช้ปืนของพ่อนะจะยิงใส่เมียตัวเองก่อน
ลักษณะจะพยายามฆ่าเมียตัวเองแต่ว่าเขาเอี้ยวตัวหลบทัน
ก็โดนไปก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
มาที่ร้านขายของชำของคุณตาบุญเลิศ
แล้วก็มายิงใส่เขาจนเสียชีวิต

ระหว่างทางเนี่ยรถตู้ของพลเมืองดีก็ไล่ตามแล้วก็ถ่ายภาพไปด้วย
ยิงใส่รถตู้เขาอีก โชคดีที่คนที่อยู่ในรถตู้ไม่เป็นอะไรนะฮะ ค่ะ
แล้วตำรวจก็ไล่ตามมามีการยิงตอบโต้กับตำรวจ
ตำรวจก็ถูกกระสุนบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนาย
ก่อนที่ในนบผู้ต้องหาจะถูกกระสุนบาดเจ็บเหมือนกัน

ซึ่งตรวจสอบประวัติทางคดีเนี่ยพบว่ามีคดีติดตัว
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะประวัติคดีเนี่ย
โอ้โหทางยาเสพติดนี่เต็มเลย ประวัติของผู้ตายก็เคยมีการต้องกระทงคดีพยายามฆ่าอยู่ ตอนนี้คือยืนยันว่าเสียชีวิตหนึ่งราย เสียชีวิตหนึ่งรายเนี่ยตรงเนี้ย รายละเอียด นะฮะเดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติม ก็มีเรื่องของการหลอน นะครับ มีการเสพยา การเสพยา
ชอบเวลาเมาเมออะไรต่างมีเรื่องของการแอบใช้วุฒิปืน
ข่มขู่หรือมีการยิงอะไรบ้าง
ละเอียดเดี๋ยวต้องดูความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง

ในส่วนของคนร้ายตอนนี้ว่าอาการสาหัสนะครับ

แต่ว่าคนร้ายได้ต่อสู้ขัดขวาง

รายละเอียดอื่นที่เกี่ยวข้องอยู่ครับ
มีประวัติคดีเรื่องพยายามฆ่าด้วย
คือชาวบ้านบอกว่าในนบคนนี้ท่านผู้ชมครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนกลางแดดนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยเราถามไปแต่ละคนนะฮะ

บอกว่านายนบหรือว่านายมานพ

ชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีใครอยากจะไปยุ่งด้วย

เพราะว่ากลัวอันตรายกลัวจะถูกทำร้าย

ตอนนี้คุมตัวเรียบร้อยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวอายัดตัวไปดำเนินคดีต่อ

เดี๋ยวก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมต่อ

คืออย่างหนึ่งก็คือไอ้ยาบ้าที่เสพอยู่แล้วก็หลอนมาเป็นปีเนี่ย
มันไปซื้อมาจากไหนเนี่ย มันก็ต้อง ค่ะ

มันก็เป็นปัญหาซ้ำซากที่เราเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยๆ

เสพยาจนหลอนแล้วปล่อยทิ้งไว้เพราะเห็นว่าก็ยังไม่เคยทำใครตาย

ตายแล้วทีนี้ตายแล้วครับ มันหนักขึ้นเรื่อยอะ